แจ้งเหตุแจ้งแจ้งคนเจ็บ เออ

มาเขาเห็นว่ามีหมาเนี่ย

หมาก็ส่วนหมาผมเคยบอกพี่แล้ว

พยายามชี้แจงให้พี่ผู้ชายคนนี้ได้เข้าใจหน่อยฮะ

ถ้ามองว่าในมุมเขาเป็นคนมีจิตเมตตาต่อสรรพสัตว์นะฮะ

เหมือนหมามันตายก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่ทีนี้ตอนที่พี่โทรแจ้งพี่ไม่ได้บอกนี่ว่า
ช่วยหน่อยครับเห็นหมาตายอยู่กลางถนน
ดันไปแจ้งว่าช่วยหน่อยครับมีคนเจ็บ
โดนรถชนรีบมาช่วยหน่อย
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบสิครับต้องรีบมาช่วยชีวิตคนเลยนะฮะ
ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะทอดทิ้งชีวิตสัตว์นะ

จะได้จัดสรรกำลังคนอุปกรณ์ได้ถูกต้อง
ก่อนที่จะมาถึงก็โทรเช็คอีกรอบแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนครั้งแรกเขาโทรมาเขาฝากเบอร์ไว้ใช่ไหมฮะ
โทรกลับมาถามอีกรอบให้ชัวร์

เหมือนคนจะเมาอะอ้อแออ้อแอหน่อย

รีบมาช่วยผมเถอะมาเร็วเถอะ

ซอยคู่สร้างประชาอุทิศอำเภอพระสมุทรเจดีย์

คุณอุเทนบอกว่าตีสามกว่า
ตีสามกว่าครับคุณผู้ชมมิ้น
สั่งการแจ้งว่ามีอุบัติเหตุและมีคนเจ็บ

มีแต่หมาตายอยู่กลางถนนอยู่หนึ่งตัวครับ
แล้วก็เจอผู้ชายคนเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นกันไปในคลิปนั่นแหละ
เดินเป๋ไปเป๋มาอายุสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ครับ

ไม่มีหรอกคนเจ็บมีแค่หมาตาย

เจ้าหน้าที่รู้สึกแบบ
พี่เอาอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยคือ
ผมก็เข้าใจว่าผมมาผิดที่นะเนี่ย

แต่คนที่โทรแจ้งน่าจะเมา

มีคนเจ็บมีรถชนกุเรื่องขึ้นมาซะแบบนั้น

ถ้าพี่ไม่จบอะไปคุยกันโรงพักได้พรุ่งนี้
คนแจ้งเขาเป็นคนเจ็บเองที่เขาแจ้ง
แต่พอไปถึงที่เกิดเหตุแล้วมันไม่ใช่

พูดจาวกวนไปมา
จะให้ใช่หมาที่เสียชีวิตที่เกิดเหตุครับผม

พี่ผู้ชายคนที่เหมือนจะเมาในคลิปนั่นน่ะ
เป็นคนโทรแจ้งเพราะพอโทรหาถึงหน้างาน

เสียงโทรศัพท์ ที่มัน ดังขึ้น มันดังใน กระเป๋า ของพี่เขา ไงฮะ ถ้าพี่ไม่จบอะไปคุยกันโรงพักได้พรุ่งนี้

เขาก็ยอมรับว่าแจ้งจริงแต่สงสารหมาเฉย

แล้วเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ให้ขายเหล้านี่นะ
เออใช่ ก่อนเลือกตั้งหกโมงเย็น

คุณยายพยูนครับบอกว่านอนอยู่ในบ้าน
อ้าวมีผู้ชายคนหนึ่งเขายืนเถียงกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เลยเอ๊ะมันเรื่องไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนหมาตัวที่ตายชื่อว่าเจ้าทองคำ
เป็นหมาพันธุ์ไทยตัวเมียอายุสี่ปีแล้วครับ
คาดว่าสงสัยมันคงวิ่งข้ามถนน

ยายเองก็เสียใจนะแต่ทำยังไงได้

ยายเขาก็ทำใจเขาก็ปลง
ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิ
ช่วยนำร่างเจ้าตองคำไปฝังให้หน่อย
เพราะยายเองจะทำเองก็ไม่ค่อยจะสะดวก

แจ้งให้ว่าสุนัขหมาตายอะไรประมาณนั้นไม่ใช่คน อันนี้เขาเมาเนาะอย่างป้าเป็นเจ้าของมันมันคงไปเยี่ยวอะลูก แน่เขาเคยไปเยี่ยว เขาไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ป้าก็ไม่รู้เหมือน อืม อ๋อข้ามไปเยี่ยวฝั่งนู้น แล้วรถอะไรมันชนอะป้าผมรู้ไหม อืม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยฝากเตือนนะครับใครก็ตามที่จะโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย
ก็ เล่าเหตุการณ์ตามจริงเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า

อย่าแจ้งเท็จอย่ากุเรื่องเด็ดขาด
เข้าใจว่าพี่หวังดีสงสารหมา
แต่พี่ก็ต้องแจ้งให้ถูกเพราะว่าพอพี่บอกแบบนี้ปั๊บเนี่ย
เกิดว่ามีอีกเคสหนึ่งที่เขาต้องการความช่วยเหลือมากกว่า